วันนี้เป็นครั้งที่สองของการซ้อมย่อย
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่งถึง
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษณสถานที่จริง
คือบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
เช้าวันนี้มีประชาชนจำนวนมากที่มารอในการชมความสง่างาม
สมพระเกียรติในขบวนซ้อมย่อยนะครับ
ติดตามรายงานสดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรี

รายงานสดมาจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเชิญครับ
เสียงกลองดุริยางที่ได้ยินอยู่ไกลๆนี้นะคะ
เป็นเสียงกลองที่ให้จังหวะในการเดินของ
ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วขบวนที่หนึ่ง
ในการเชิญพระโกรธพระบรมศพออกพระเมรุมาตร
ซึ่งขณะนี้เคลื่อนเข้าสู่ถนนท้ายวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่มาจับจองพื้นที่
เพื่อรอรับชมการซักซ้อมตลอดเส้นทางค่ะ
ทันทีที่เปิดจุดคัดกรองให้เข้าพื้นที่ตั้งแต่ ห้านาฬิกาของวันนี้นะคะ
ประชาชนจำนวนมากก็เข้าจับจองพื้นที่ที่นั่ง
เพื่อรับชมการซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ หนึ่งถึง
ในการเชิญพระโกรธพระบรมศพออกพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทุกคนจะแต่งกายด้วยชุดสุภาพสีดำ
แสดงบัตรประชาชนที่จุดคัดกรองซึ่งมีอยู่ทั้งหมดเก้าจุด
เช่นที่แยกสะพานมอญท่าช้าง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และพระแม่ธรณีบีบมวยผม จากนั้นนะคะสามารถเข้า
พื้นที่ตามจุดที่กำหนดไว้นั่นก็คือฝั่งตรงข้ามพระบรมมหาราชวังตั้งแต่ท่าช้างถึงท่าเตียนด้านหน้าศาลหลักเมืองตรงข้ามมณฑลพิธีท้องสนามหลวงยกเว้นถนนท้ายวัง
หน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารและด้านหน้าศาลฎีกา
วิภาพรนอบน้อมหนึ่งในประชาชนที่เดินทางมารอชมริ้วขบวนในวันนี้นะคะออกเดินทาง
มาจากจังหวัดนนทบุรีตั้งแต่ตีสองเช่นเดียวกับอีกหลายๆคนที่ออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้ามืด
เพราะต้องการเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีนี้
และเป็นการแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
พูดไม่ถูกนะตื้นตันเพราะว่าความดีของท่านนี่ เหลือล้นนะนะ
พูดไม่ถูกเลยอะ ที่เราเป็น ประชาชนของท่านนะนะ
ได้มา ส่งท่านเราก็ดีใจดีใจมากเลยอะ
รู้สึกดีใจตื่นเต้นมากเลยค่ะ
บางทีก็ไม่เห็นนะนั่งบางทีมองรถวิ่งผ่านวุบไปมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็อยากจะมา ยังไงยังไงว่าเออชาตินี้จะตายก็ขอให้มาอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนใครที่จะเดินทางมาบริเวณโดยรอบพื้นที่พระบรมมหาราชวังต้องศึกษาเส้นทางนะคะ
เพราะมีการปิดถนนชั้นใน สิบแปด เส้นทาง
เช่นถนนพระอาทิตย์ ถนนราชินี ถนนราชดำเนินใน ถนนสนามชัย และถนนหลักเมือง
ไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศค่ะ
สำหรับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
ได้เชิญพระโกรธทองใหญ่โดยพระยานมาศสามลำคาญ
จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ผ่านทางประตูเทวาภิรมย์เข้าสู่ถนนท้ายวังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ในระหว่างนี้กำลังเคลื่อนไปยังถนนสนามชัย
เพื่อเชิญพระโกรธทองใหญ่ขึ้นประดิษฐานในบุษบกพระมหาพิชัยราชรส
บริเวณหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคารารามราชวรมหาวิหาร
เพื่อเข้าสู่ริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สอง
ตามราชประเพณีแต่โบราณ
เพื่อเป็นการถวายพระเกียรติยศสูงสุดค่ะ
สำหรับการซ้อมริ้วขบวนที่หนึ่งถึง
ในวันนี้นะคะเป็นการซ้อมครั้งที่สองในพื้นที่จริง
ขั้นตอนและลำดับเวลาก็เสมือนจริง
ในงานวันพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากหน้าศาลหลักเมืองค่ะ
ซึ่งวันนี้เองก็มีการปิดศักระแล้วก็ถวายดอกไม้
หน้าพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
เพราะว่าวันนี้มีการซักซ้อมในพระราชพิธีด้วยนะครับ
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และก็วันที่ ยี่สิบ
ก็จะมีการปิดถวายศักระและถวายดอกไม้

ประชาชนก็สามารถที่จะเดินทางไป
ถวายดอกไม้แล้วก็ถวายสการะได้นะครับ

สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปเข้ายังจุดถวายศักระ
ก็ไปยังตรงท่าช้างนะครับ

บริเวณคลองหลอดหลังกระทรวงกลาโหมนะครับ